เช้ามืดวันนี้ฮะตำรวจสพแสนศุกร์ได้รับแจ้งเหตุฆ่ากันตายในห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ที่ซอยมิตรสัมพันธ์ยี่สิบสองตำบล บ้านปึกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
โอ้โหแล้วสภาพศพเนี่ยนะถูกแทงถูกฟันแบบ ยับอะทั่วตัว
กว่าแผลโอ้โหนะฮะ
คนที่ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนด้วยกันเป็นเพื่อนด้วยกันเองนะครับ
ห้องเกิดเหตุเนี่ยอยู่ชั้นล่างนะครับเป็นห้องเช่าที่มีลักษณะเป็นอาคารสองชั้น
ในห้องเกิดเหตุ ศพ ที่ถูกทิ้งเอาไว้เนี่ยคือนายเอกชัยคำพานนท์
หรือว่าในสันอายุยี่สิบหกปีถูกของมีคมแทงและฟันทั่วร่างกายเลยสามสิบกว่าแผลนะครับ
แล้วมีร่องรอยการต่อสู้ข้าวของกระจัดกระจายด้วยนะครับเลือดสาดเต็มห้องไปหมด
มีมิดดาบสมุไรยาวประมาณหนึ่งเมตรเปื้อนเลือดตกอยู่ในห้อง นี่ฮะ
ดาบยาวแบบสมุไรเลย แล้วก็มีอุปกรณ์เสพยาไอซ์ด้วยนะฮะ
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่งได้นะครับอ่า
คนนี้คือคนก่อเหตุเลยชื่อว่านายภัยทูลแก้วสโนดอายุยี่สิบเอ็ดปี ค่ะนะฮะอันนี้ต้องทำสีขาวดำหน่อย
ตายที่เป็นเพื่อนเขานั่นแหละนะครับนายภัยทูลเนี่ยเป็นชาวอำเภอโนนศิลา
จังหวัดขอนแก่นนะแต่มาเช่าห้องอยู่ที่นี่ จากการสอบปากคำนะครับ
นายภัยทูลบอกว่าอย่างนี้ครับแต่ตอนสอบเขายังหลอนหลอนอยู่นะอืม
ยังพูดจาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่ก็พอจับใจความได้
นายภัยทูลบอกกับตำรวจว่า เมื่อคืนนี้ เขาไปรับนายเอกชัย
หรือในสันผู้ตายซึ่งเป็นเพื่อน แล้วไม่ใช่เพื่อนธรรมดาเพื่อนรักกันด้วย
รับมาจากอำเภอบ้านบึงมาที่ห้องเช่าของเขาเพื่อมาร่วมกันเสพยาไอซ์
แล้วจากนั้นมีปากเสียงโต้เถียงกันนะ นายภัยทูลอ้างว่า
นายเอกชัยขู่ว่าจะฆ่าเขา แล้วจะฆ่าทั้งครอบครัวด้วย
เลยเกิดการชกต่อยกันเกิดขึ้น หลังจากนั้นนายไพทูล
แล้วก็เข้าไปแทงอีกซึ่งนายภัยทูลบอกว่าทั้งฟันและแทงเนี่ย
จำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะอ่าพอฟันกับแทงเพื่อนเสร็จปุ๊บ
เริ่มรู้สึกตัวเดินออกไปนอกห้องนะไปแจ้งคนข้างห้อง
บอกว่าให้ช่วยแจ้งหมอให้หน่อยมาช่วยเพื่อนผมหน่อย
ตอนนี้เพื่อนผมตายอยู่ในห้อง
จากการตรวจสอบพบว่านายเอกชัยมีบาดแผล
รวมแล้วกว่าสามสิบแผลทั่วตัวเลยนะครับ
โดยเฉพาะที่เท้าซ้ายเนี่ยเกือบขาด
ด้านหลังเนี่ยนะ ถูกแทงแบบ ตัดคั่วหัวใจ
ด้านหลังตรงแถวซีกซ้ายนะครับ
เสียชีวิตนะฮะตอนที่ถูกแทงเข้าไปคาที่เลยนะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ลงพื้นที่ไปก็ไปเจอกับผู้ต้องหานะ
ที่สถานีตำรวจนะครับนายภัยทูลเนี่ย
เขาเล่าว่าเขากับผู้ตายเนี่ยรู้จักกันมาสามเดือน

ทำงานที่เดียวกันวันเกิดเหตุผู้ตายโทรมาบอกเขาเองให้ไปรับ
มาที่ห้องของเขาแล้วก็ซื้อข้าวมากินกัน
กินข้าวเสร็จก็เสพยาไอซ์กันจนถึงเช้ามืด
รับว่าหลอนยาเสพติดได้ยินเสียงรถมาจอดหน้าบ้าน
จะเปิดประตูออกไปดูแต่ว่าเพื่อนก็คือนายเอกชัย
บอกว่าอย่าเปิด ทีนี้เขาเสพยาไปเยอะก็เลยหลอนหลอนหนักมากด้วย
คิดว่าตอนที่เพื่อนมาห้ามไม่ให้เปิดเนี่ยจะเข้ามาทำร้าย
ก็เลยคว้ามีดดาบสมุไรที่อยู่ในห้องฟันเข้าไปหนึ่งครั้ง
แล้วก็มีการต่อสู้กันเขาก็เลยทั้งฟันทั้งแทง
นับครั้งไม่ได้รู้ตัวอีกทีก็คือเพื่อนนอนตายจมกองเลือดแล้ว
โอ้โหด้วยความหลอนดูสิ ก็เลยออกไปเรียกคนข้างห้องให้มาช่วย
นี่ฮะ ซึ่งคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ตอนที่คุยกับผู้ต้องหานะ คือขนาดเมื่อวานตอนค่ำใช่ไหม
ก่อเหตุเช้ามืดจนวันนี้จนกลางวันแล้วอะ
ยังหลอนหลอนอยู่เลย อะ ใช่ คือ ยังไม่หายเมาเลยเหรอ
แล้วก็มีการเสพยากันใช่ไหม ประมาณนั้น เขาลุกเดินไปเดินมา
เขาลุกเดินไปเดินมา แล้วเราก็ไปทำร้ายเขาเลย

เหมือนว่าประสาทหลอนใช่ไหม

อ๋อก็เราก็เลย

ก็บอกกับทีมข่าวว่าก็อยู่กินกันมาเข้าสู่ปีที่สามแล้ว

แต่เพิ่งแยกกันอยู่เมื่อสองสามเดือนก่อน
ตัวสามีกับตัวคนก่อเหตุเนี่ยเขาสนิทกันมากเขาเคยทำงานที่เดียวกัน
ตัวคนก่อเหตุกับภรรยาของผู้ตายเขาก็รู้จักกัน
หลังจากรู้เรื่องเนี่ยช็อกมากทำอะไรไม่ถูก
แล้วเพื่อนของสามีก็มาคุยกับเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แชทมาหาส่งรูปคนก่อเหตุถือมีด

แล้วก็บอกเธอว่าให้มาช่วยหน่อยส่งภาพนี้ไปให้ดูอะค่ะ
แสดงว่าที่บอกว่าเขาจะมาทำร้ายเลยหยิบมีดมาฟันอะไรเขาเนี่ย
ตัวเองเดินถือ ตัวเองเดินถือมีดวนไปวนมาตลอด
คือเมาอะ ถึงขั้นเขาต้องถ่ายรูปส่งไปให้ให้เมียเขาดูอะ
ในมือนี่เหน็บมีดอยู่เนี่ยโอ้เสียดายตอนนั้น
สงสัยจะหาจังหวะออกมาไม่ได้หรือยังไงเลย
แชทไปหาเพื่อนให้มาช่วย
แล้วมีพี่เขามาตามเขาถามว่าใช่แฟนสันไหม
พอดีว่าแฟนโดนฟันเสียชีวิต
ก็เลยไปดูให้พี่ที่โรงงานไปส่งดู
ตกใจค่ะตกใจกับเหตุการณ์
คือมันเยอะมาก แล้วเลือดก็เต็มเต็มพื้นเลยค่ะ

คนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะบอกว่า
เมื่อเช้ามืดวันนี้ตีห้าเนี่ยตื่นมาจะเข้าห้องน้ำ
ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังทุบตีกัน
แล้วได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือด้วย
แต่เพราะเอิญคนที่ได้ยินเขาเป็นผู้หญิง

เนื่องจากในห้องของเธอเนี่ยก็มีแต่ผู้หญิงกับคนแก่

แล้ว นายภัยทูลผู้ต้องหาเนี่ย
ก็ออกมาหน้าห้องมีเลือดเต็มตัว
ตอนนั้นเขายังคิดว่าคนนี้ถูกทำร้าย

ให้ไปช่วยคนที่อยู่ในห้องหน่อย

พอชะโงกหน้าเข้าไปดูในห้อง

คือมันมันเจ็บหนักมากอะแบบ

ที่เป็นผู้ชายมาช่วยอีกทีหนึ่ง

ก็นึกว่าเขาทะเลาะกันธรรมดาไง

ต่อยกันนะเราก็ไม่สนใจนะ

เรียกคนบอกให้ช่วยหน่อย

ก็ชะโงกหน้าไปดูแค่นั้น
เลือดเต็มห้องเขาไม่ค่อยมั่วกับ
ไม่ค่อยพูดกับคนนะเขาก็อยู่แต่ในห้องกับเมียเขาอะไรอย่างเงี้ย ตำรวจสพแสนศุกร์ตอนนี้แจ้งข้อหากับผู้ต้องหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะส่วนข้อหาเรื่องของ
การเสพยาเสพติดเดี๋ยวรอผลการตรวจสอบอย่างละเอียดจากแพทย์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งเพิ่มนะตอนนี้ก็ถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลชลบุรีแล้ว น่ากลัวจริงๆยา เสพติด ค่ะ น่ากลัว มากใช่